ใช่ค่ะติดตามกันหน่อยสุดสัปดาห์นี้เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศ
โอ้โหบรรยากาศนี่คือคึกคักแล้วก็คลึกคลืนมากนะฮะ
แต่ละพักก็คือลงพื้นที่ในการหาเสียงอย่างเต็มที่เลย
ใช่ค่ะแต่ตอนนี้หลายพักก็กังวลกันแหละว่า
อืมสัปดาห์หน้าอภิปรายรัฐบาลแบบไม่มีการลงมติ
สภาจะเปิดได้ไหมหรือเปล่าก่อน

โอ้โหกว่าจะเปิดสภาได้แต่ละทีมันยากเย็นเหลือเกิน

โศกพักภูมิใจไทยค่ะก็ออกมา
พูดถึงการอภิปรายทั่วไปโดยไม่ลงมติที่จะมีขึ้นระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบหก กุมภาพันธ์นี้นะคะ

อยากให้ฝ่ายค้านพูดในสิ่งที่ประชาชนได้ประโยชน์

เพราะมันก็เข้าสู่ช่วงของเลือกตั้งแล้วล่ะ
ส่วนข่าวที่บอกว่าพักภูมิใจไทยจะไม่ร่วมเป็นองค์ประชุม
และอาจทำให้สภาล่มจนอภิปรายไม่ได้เนี่ย
โศกพักภูมิใจไทยบอกเลยนะคะว่า
พักไม่ได้บอกว่าจะไม่ร่วมเป็นองค์ประชุม
แค่เตือนเฉยว่าถ้าอภิปรายในเรื่องที่เป็นประโยชน์มันก็ไม่มีปัญหา
แต่ถ้าเอาเรื่องเก่ามาพูดซ้ำซากเพื่อฉวยโอกาสทางการเมือง
พักก็ไม่ขอร่วมองค์ประชุม
ส่วนคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์หัวหน้าภักดิ์ไทยสร้างไทย
ออกมาพูดถึงข่าวยุบรวมกับพักรวมไทยสร้างชาตินะคะว่า

ไม่มีทางเลยที่จะยุบไปรวมกับพักไหน
โดยเฉพาะพักที่เป็นผลิตการ

แม้เป็นพักใหม่แต่จะไม่ใช้เงินเพื่อซื้อประชาชน
จะยืนหยัดต่อสู้แทนประชาชนที่ถูกเอารัฐเอาเปรียบ
จากการทุจริตเชิงนโยบายที่เอื้อให้กับในทุนใหญ่
และทำให้คนไทยต้องถูกปล้นค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สอยู่ทุกวันนี้
ทางด้านนายพิธาริมเจริญรัฐหัวหน้าพักเก้าไกล
วันนี้ลงพื้นที่จังหวัดบึงกาลแล้วก็หนองคาย
ปราศัยชูนโยบายแก้ปัญหาปฏิรูปที่ดินทั้งระบบ
ด้วยการคืนที่ดินทำกินให้ประชาชนสิบล้านไร่
เปลี่ยนสอบประกอบเป็นโฉนดอย่างเป็นธรรม
และดำเนินการรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพหนองคายเวียงจันทร์
มั่นใจประชาชนต้องการความเปลี่ยนแปลงค่ะ
ข้างหลังต่อมา ก้าวไกล ข้างขวาพรรคอะไร ข้างซ้ายพรรคอะไร ข้างหน้าพรรคอะไร พร้อมๆกันดังๆ ก้าวไกล คึกคักเลยนะฮะ
จะมาจากการรีดไขมันกองทัพ และ

ก็เพียงพอที่จะจ่ายได้จริงนะฮะ

กินอาหารพื้นบ้านอย่างเป็นกันเองนะครับ

แล้วก็มีสะเดาและใบบัวบกเป็นเครื่องเคียงด้วย

ข้อมูล สิบ พรรคการเมืองที่ได้รับเงินอุดหนุนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มากที่สุด สาม อันดับแรกนะคะ
อันนี้เป็นข้อมูลจากเพจกองทุนเพื่อการพัฒนาพรรคการเมืองของสำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งค่ะ
ให้ดูพักก้าวไกลสามอันดับแรกนะ
พักเก้าไกลเนี่ยได้ สี่สิบเจ็ดล้านสี่แสนห้าหมื่นกว่าบาท
ประชาธิปัตย์สิบล้านสองแสนสองพันกว่าบาท
และพรรคเพื่อไทย หกล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน กว่าบาทค่ะ
ไปต่อกันที่ภูมิใจไทยกันบ้างดีกว่า
คุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสนครปฐมเขตห้านะคะ
ว่าที่ผู้สมัครก็คือนายปฐมพงศ์ศูนย์จันทร์ค่ะ
ย้ายมาจากพลังประชารัฐนั่นเอง
บอกว่าเมื่อนายปฐมพงศ์ย้ายมาอยู่ภูมิใจไทยแล้ว

พูดคำนี้ได้เลยเหรอ ในการหาเสียงได้ใช่ไหมเนี่ย

เลือกตั้งครั้งนี้ขอสอสอ๑๒๐ที่นั่งไปเลยก็แล้วกันนะ
จะได้ลุ้นเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ให้คนอื่นชุบมือเปิดเป็นนายกแน่นอน
ส่วนที่นครศรีธรรมราชภาคใต้ถิ่นนี้ถิ่นของประชาธิปัตย์นะคะ
ประชาธิปัตย์เปิดตัวผู้สมัคร ห้าสิบแปด เขตค่ะ
นายจุลินลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพักบอกว่า
เลือกตั้งครั้งหน้าได้ที่นั่งกลับมาทั้งหมด ห้าสิบแปด ที่นั่งแน่นอน
เพราะ ห้าสิบแปด คนนี้คือทางเลือกที่ดีที่สุดของพรรคแล้ว
เพราะเป็นสอสอปัจจุบัน สิบแปด คน อดีตสสอีก หก คน
และเป็นอดีตรัฐมนตรีและรัฐมนตรีคนปัจจุบันอีกสี่คน
หลายพักก็มุ่งมาปักใต้บ้านเราแต่ขอตอบตรงนี้เลยว่า
ไม่กลัวไม่หวั่นไหวเพราะมั่นใจว่าประชาธิปัจยัง